ใครจะรู้เดินอยู่ริมฟุตบาทอยู่ดี

ฟันจนเลือดอาบเลยอะ

เพราะว่าชายชาวเกาหลีคนนี้เขามาทำงานที่บ้านเรา

คุณผู้ชมมุมตรงนี้มันอาจจะเห็นไม่ชัด
ต้องบอกก่อนพิกัดตรงนี้อยู่แถวสะพานควายค่ะ
ทีนี้คือแค่ชายชาวเกาหลีเดินผ่านนะนะ
คนร้ายที่ฟันเขาวิ่งตามมาแล้วก็เอามีดมาฟันเลย
อีกมุมนึงเนี่ยจะเห็นชัดนะ
ตอนที่คนร้ายเอามีดฟันกลางหลังเลยนะคะ

โอ้โหนี่น่ากลัวนะเป็นภัยสังคม จริงโอ้นี่ โอ้ เออนี่นี่เนี่ยเห็นไหม แล้วเขาก็วิ่งหนีไปเลยอะค่ะ คือชายชาวเกาหลีเนี่ยวิ่งหนีตายไปนะ
คนร้ายก็ข้ามถนนหลบหนีไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อเจ็ดโมงเช้า
ของเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ถามว่าชาวเกาหลีเขามาทำงานในไทย

แล้วพอหลังเกิดเหตุเสร็จนี่ดูสิคะรอยเลือดที่เสื้อ
ชาวเกาหลีเขาก็ไปแจ้งความที่สนบังซื้อ
แล้วก็ต้องประสานไปยังสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทย
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจบางซื่อทำงานเร็วนะ
วันรุ่งขึ้นวันที่หนึ่งจับได้เลยค่ะ
เป็นชายเร่ร่อนแล้วเขามาอยู่แถวนี้

ชายเร่ร่อนคนที่ฟันเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีแล้วนะคะ
แล้วแฟนของชาวเกาหลีเนี่ยเขาก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียล

เพราะว่าใครจะรู้ล่ะว่าเราเดินอยู่บนทางเท้าดีเนี่ยนะ
ยังไม่ปลอดภัยเลยต้องระวังหน้าระวังหลังให้ดี
แล้วคนที่เขาเข้าไปดูคลิปนี้นะก็คอมเมนต์มาค่ะบอกเอาจริงนะ
อยากให้พมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เข้ามาดูแลมาจัดระเบียบคนเร่ร่อนหน่อย

เมื่อวันก่อนเราเพิ่งอ่านคนเร่ร่อนที่ป้ายรถเมย์ตรงหัวลำโพงใช่ไหม